เขื่อนเจ้าพญาเนี่ยนะฮะยังคงระบายน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

คือเห็นอ่านกันจังเลยอยากจะรู้จริง
แล้วทำไมเขาต้องบอกว่ามันจะต้องระบายเท่าไหร่หรืออะไรยังไงวะ

ถ้าสมมุติเป็นนักข่าวกิตินักข่าวที่แบบว่าโอ้โหได้รับค่านิยม
ต้องอ่านอันนี้เขาเขียนบอกกรเขาเขียนมาให้

ถูกป่ะฉันก็ไม่เข้าใจระบาย หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที

บางทีมันเท่าไหร่วะ
เออแต่ถ้าบอกว่าเอออีกสามเมตรเนี่ยอีกสองเมตรเนี่ยถึงตลิ่งแล้วนะ
เออมันเทมาจากตรงนั้นเยอะขนาดไหนอย่างเงี้ยพอจะเข้าใจอาจจะโง่ อืม แต่เรื่องการระบายน้ำถ้าเขาบอกเป็นตัว ฉันก็โง่

อยู่ว่าโอเคปกติเนี่ยเราปล่อยเท่านี้ถ้าสมมุติเขาปล่อยเยอะขึ้นเนี่ยชาวบ้านอาจจะรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันปล่อยปริมาณ
ขึ้นเนี่ยโอกาสที่น้ำมันกำลังจะท่วมถึงเราเนี่ยมัน
ถ้าสมมุติเขาปล่อยสมมุตินะคะหกร้อยวันนี้ค่อยๆบอกว่าอะหกร้อยห้าสิบเขาจะค่อยๆปล่อยแต่ถ้าสมมติหกร้อยกระโดดไปแบบแปดร้อยเลยเนี่ยแสดงเฮ้ยปล่อยทีอีกสองร้อยเนี่ย ท่วมแน่หนักแน่ อย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องการระบายน้ำนะส่วนใหญ่อะ อ่าหนักอืมอ่าได้หนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับหนึ่งพันลิตร อ่า หนึ่ง ลูกบาศก์ เมตร เท่ากับหนึ่งพันลิตร เข้าใจนะ อ่าต่อไปนี้หนึ่งเท่าไหร่หนึ่งพันหกร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเท่ากับกี่ลิตรอะคูณมา แล้ว ก็กะ ไม่ หนึ่งลูกบาศก์ เมตรเท่ากับ หนึ่งพันลิตร อ่า อ่า อ๋อ
คนคนเดียวสิกูไม่ได้ว่างจากคุณอีบ้า
บวกศูนย์ไปอีกสามตัว

เราก็จะนึกภาพปริมาณไม่ออกว่ามันมหาศาล
อะพูดอย่างนี้ดีกว่าหนึ่งล้านห้าแสน

แล้วก็คนในเอ่อทวิตเตอร์บอกมา บอกว่า
ก็คือหนึ่งลูกบาทเมตรเท่ากับหนึ่งพันลิตร

เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาทีเนี่ย
ก็เท่ากับใส่ศูนย์อีกสามตัวก็เป็นหนึ่งล้านห้าแสนลิตรต่อวินาที

วันหนึ่งเรากินน้ำได้กี่ลิตรอะน้ำขวดที่เรากินกินกันอะก็ลิตรหนึ่งอะโอ้โฮ
ขวดใหญ่ก็ลิตรครึ่ง หรือไม่ก็เป็นแบบแกลลอน ลิตรครึ่ง
ก็เท่ากับระบายน้ำวินาทีนึงเท่ากับล้านกว่าล้านกว่าขวดหนุ่มเข้าใจหรือยัง
เข้าใจร้าน ก็พอกับแทงน้ำหลังบ้านหนึ่งพันลิตร
ประโยชน์อยู่ไหนก่อนที่เราพูดกันเนี่ย
เขาจะได้เข้าใจไงเห็นภาพว่าอ๋อมันขนาดเท่าไหร่หนึ่งพันหกร้อยล้านลูกบาท

ใช่ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่าไหร่ เอาหนุ่มไปถ่วงดีกว่า ไม่อ่านที่อ่านที่เท่าไหร่หนึ่งพัน หนึ่งพัน

ก็เท่ากับล้านห้าแสนลิตรต่อวินาที

ฉลาดแล้วนี่ก็อธิบายแล้วไง ก็เท่ากับหนึ่ง ล้านห้า แสนลิตร เออ อะคุณ อะคุณพูด อะคุณอ่าน
ก็เมื่อกี้ที่กูพูดก็คือน้ำขวดขวดขวดขวดขวดอะขวดละลิตรอะ
หนึ่งล้านห้าแสนลิตร ผมเข้าใจผมให้คุณอ่านอย่างนี้ชาวบ้านเข้าใจด้วย
อะ นี่ยัง ไม่รู้เลยนะว่าน้ำท่วมอำเภอไหนบ้างเนี่ยตอนนี้ อ่านไปดิ
ยังเถียงกันที่ปริมาณน้ำกี่ลูกบาศก์
อ่านไป น้ำท่วมกี่ล้านน้ำกี่ล้านลิตรนะ
เหนื่อย สองวัน สองวันนี้ จัดมาสองวันชีวิตฉันดี
ดีรายงานข่าวตรงเป๊ะ
ไม่ต้องมานั่งรับอารมณ์ผีบ้าว่าอีนี่จะแบบอารมณ์ดี
อารมณ์ตื่นหรือยังอารมณ์ผีเปรต
จริงมาปุ๊บวันแรกมาถามอะไรโง่มันคืออะไร

ถ้าฉลาดก็คงจะฉลาดกว่านี้อีผี

อีบ้าถามอะไรที่มนุษย์มนาเขาไม่ถามกันอะ
แล้วใส่สูตรสีเขียวเหมือนพี่ต้อมเรนโบว์เลยนะ
เขื่อนพระราม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย